เพราะว่าตัวนี้กะกะจะดึงเสร็จแล้วก็ปล่อย

อ่ามันได้ไปใกล้ใกล้ๆหน่อย

อ่า
สองไอ้กู้ภัย อ่า

เอ๊ะ
เฮ้ย
ทีนี้
ไม่ออก จะกำลังดึงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยเลยครับปล่อยไปเลยใช่ไหม ใครใครใครใครตามสังเกตการไหนใครใครตามสังเกตการหน่อย
ไป ไป

ใครใครใครใครตามสังเกตการณ์ใครใครใครตามสังเกตการณ์หน่อยไป

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ